แห่หมูมาขอเมีย
เดี๋ยวนะคุณบอกว่าแห่หมูไปเหรอ ใช่สิมาเป็นตัวเลยคุณผู้ชม
นี่ให้ดูกันแต่ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวก่อนนะ
แต่หนึ่งในพิธีกรรมในการจัดงานแต่งที่นี่เออดูแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นเขา
เขามีพิธีกรรมในลักษณะแบบนี้ เขาก็ต้องแบกหมูมาสู่ขอครับ
นี่เขาจะทำการแบกหมูขึ้นไปทำพิธีบนเรือ
ชาวบ้านเขาก็จะทำพิธีมัตราสังให้กับหมู
แล้วเขาจะนำเชือกมามัดหมูจากนั้นก็จุดไฟ
แล้วก็นำไฟไปรนตามจุดต่างของหมู
เหมือนกับเป็นการฌาปนกิจศพให้กับหมูเลย เออทำไมถึงทำอย่างนั้นนะชาวบ้านและเจ้าบ่าวฮะเขาก็ต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันแบกหมูขึ้นไปบนเรือนของเจ้าสาวเพื่อทำพิธีเสนเรือน โอ้
หรือทำบุญบ้านเป็นพิธีการเส้นไหว้ผีบรรพบุรุษของเจ้าสาวและผีบ้านผีเรือนพิธีกรรมเนี่ยเป็นพิธีสำคัญของชาวไทยซ่งนะครับเชื่อกันว่า
ทำแล้วจะเป็นสิริมงคลทำแล้วดีเป็นความเชื่อของเขานะทำแล้วดีทำแล้วสบายใจ
เขาก็ทำกันแบบนี้ก็อย่างที่บอกแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ
ความเชื่อไม่เหมือนกันที่มาที่ไปของแต่ละคนเขาก็ไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นการส่งต่อวัฒนธรรมดีจากบรรพบุรุษก็จะแตกต่างกันแบบนี้
ขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับจากคลิปของคุณพิสิทธิอันเดอร์สกอร์๑๗ในติ๊กต๊อกค่ะ